รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เร่งรัดคดีนะคะที่คนร้ายก่อเหตุฆ่าสองศพมัดมือไพร่หลังแล้วนำไปทิ้งที่บริเวณสะพานแก้วคือตอนนี้ทางตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ก็ได้มีการขออำนาจศาลอนุมัติออกหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วค่ะ
พลตำรวจตรีวราวุฒิทวีชัยการรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งฝ่ายกฎหมายเดินทางไปตรวจสอบและติดตามความคืบหน้านะคะ
คดีคนร้ายฆ่ามัดมือไพร่หลังสองศพชายหญิงในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานี
หลังตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์รู้ตัวคนร้ายแล้วเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี
ชื่อเล่นคือในบังค่ะเป็นคนเก็บของเก่าเช่นเดียวกับผู้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายน่าจะยังหลบหนีไปไม่ไกลมั่นใจว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้
ได้มีการขออำนาจศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับในบังตามรูปพรรณสันฐานที่พบในกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครรังสิตเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งเพราะว่าในบังได้ปั่นจักรยานเข้าไปในที่เกิดเหตุในช่วงกลางดึก
เพื่อร่วมดื่มสุรากับผู้เสียชีวิตใต้สะพานแก้วแล้วก็ทะเลาะวิวาดกัน
จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นผู้เสียชีวิตอีกเลยคาดว่าในบังน่าจะก่อเหตุเพียงคนเดียวค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตทั้งสองคนก็คือนายสุภกรโคกรานอายุ ยี่สิบห้า ปี ชาวจังหวัดนนทบุรี
และนางสาวสุภาพันธ์คงอยู่ดีอายุสามสิบแปดปีชาวจังหวัดปทุมธานี
ทั้งสองศพถูกมัดมือไพร่หลังและถูกของมีคมแทงตามร่างกาย